ไปดูเรื่องจรกันบ้างเดี๋ยวนี้ใจเด็ดเหลือเกิน
โรงพักอยู่ห่างจากร้านทองที่ตัวเองไปขโมยแค่สามร้อยเมตรก็ไม่กลัว
ตำรวจเดินเข้ามาในร้านทองก็ไม่กลัวแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้แหละค่ะ
เขาเข้ามาในร้านทองเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ที่ร้านทองเจียระไนอยู่ที่ตำบลเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะคะ
เขาก็เข้ามาแล้วก็ทำทีขอดูสร้อยคอทองคำสองบาทจากเจ้าของร้าน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมจะแต่งงานมีงบอยู่สักห้าหมื่นบาทเอาเส้นไหนดีครับเอาแบบไหนดี
มาเป็นเรื่องเป็นราวนะ ถูกต้องเจ้าของร้านก็เลยอ่านให้ดูแล้วก็ให้เลือก
เขาก็ทำเป็นแบบว่าเออเลือกเส้นนั้นทีเส้นนี้ทีเลือกไม่ได้สักที
แล้วคุณผู้ชมช็อตต่อมานี่นะจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินเข้ามาในร้านนะ
พอเห็นตำรวจเดินเข้ามาในร้านเขาก็เลยทำทีออกไปด้านนอกด้วยค่ะ
เหมือนแบบเออนั่งโทรศัพท์ก่อนพอดูอีกทีนึงตำรวจออกนอกร้านไปแล้ว
เขาก็เดินกลับเข้ามาในร้านใหม่ เอ้ยดูสิยังไม่ยอมลดละนะ โอ้โห
พอกลับเข้ามาค่ะก็ขอดูกรอบใส่พระก็ทำเป็นเลือกต่อเนี่ยนะคะ
จังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมมีลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาเนี่ยค่ะ
ภาพที่สามนะคะมีลูกค้าเข้ามาเขาก็เลยฉวยโอกาสจังหวะที่มีคนอยู่ในร้าน
วิ่งออกไปเลย เนี่ยพร้อมกับสร้อยคอทองคำหนักสองบาท โอ้วิ่งไปแล้ว
ขี่จักรยานหลบจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
คุณสังเกตนะคือเจ้าของร้านเขาละความสนใจไปนิดเดียว
เดียว หันกลับมาเอ้า ก็ต้องวิ่งตามละค่ะ แป๊บเดียวเสี้ยววินาทีนะ
แต่สบายใจได้เพราะว่างานนี้เนี่ย ตำรวจก็อยู่ไม่ไกล
คือโรงพักห่างแค่สามร้อยเมตรนะ
แล้วก็หลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนค่ะ
ส่วนคนร้ายเนี่ยนะก็ขี่รถจักรยานยนต์ซูซูกิสปาร์คสีเทา
สภาพเก่าแล้วแหละไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
เชื่อว่าจะติดตามตัวจากหลักฐานนี้มาได้ไม่นานเกินรอ
แต่ว่าถ้าใครนะเห็นผู้ชายลักษณะที่เห็นไปในภาพเนี่ย
ก็แจ้งเบาะแสได้นะตำรวจจะได้ทำงานเร็วและง่ายขึ้นด้วยนะ

ช่วยเป็นหูเป็นตากันด้วยนะคุณผู้ชมนะ